ไปลอยทะเลไปลอยทะเล ข้างหลังว่าไงครับช่วยกันป่ะ มาเป็นคลื่นอะ เป็นคลื่น ช่วยกันมา
อยากนอน ทะเล

ดาว สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณ

กับข่าวเช้าตู่เพราะนี่คือ
สีสันข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐมาแล้วครับ
นี่แหละครับสดใสยามเช้าก่อนไปทำงานนะครับ

ร้อนแบบนี้หนีไปเล่นน้ำกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อมีอีกฝั่งแล้วก็ต้องมีอีกฝั่ง
กระโดดลงทุ่นปั๊บ กระเด้งทันทีแบบนี้แหละครับ
แม่ดูแล้วก็มีความสุขสนุกสนานจริง
ส่วนคุณยายท่านนี้ครับที่จะเล่นกับเป็ดเป็ดเป็ด

เป็ดอาจจะมีชีวิตแบบนี้ดิ้นได้ครับ
ทำอะไรครับพี่แมวจะอารมณ์ร้อนถึงไหน
ยกแข้งยกขานี้สบาย
อย่า อย่า อย่ามาเล่นแบบนี้นะคุณน้อง เดี๋ยวพี่แมวเขกปกปกสล็อก
นี่แหละครับทำตัวแบบแมวจริง
ไอเดียดีมีสร้างสรรค์ปิ้งย่างบาร์บีคิวแบบมีเดียมหมุนเพลินๆไปเลยครับ
วิธีการต่อมาทำความสะอาดปูไม่ให้ปูหนีบมือแสนง่าย
แค่เอาไม้ตะเกียบให้ปูหนีบก็จบสิ้น
แม่คิดได้อย่างไรนี่ครับ
เพื่อนจะบวชบุตรหลานนะครับไม่ต้องจ้างแต่วงรถแห่
ให้พี่เขาก็ได้เซิ้งได้เต้นแล้วครับ
เหมาถังเดียวเล่นได้ทั้งวัน
แม่คิดได้อย่างไรนี่ครับ
บ ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ